อายุเยอะแล้วเจ็ดสิบกว่านั่งกินข้าวอยู่คนเดียว
ทีนี้พอกินข้าวก็สำลักอาหาร
แล้วสำลักอาหารไม่พอค่ะฟันปลอมหลุดไปติดหลอดลม
ท้ายที่สุดคุณตาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะคุณผู้ชมที่บ้านเลย

โดยตำรวจภูทรบ้านนาได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลบ้านนา
ว่ามีผู้ป่วยมารักษาตัวแต่ว่าเสียชีวิตระหว่างนำตัวมาส่งนะคะ
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่ห้องฉุกเฉิน
เมื่อเข้าไปถึงเนี่ยก็พบศพของนายแบนเสือเหลืองอายุเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผลนะคะแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน
ส่วนคนนี้คือนายชัยทัศน์เสือเหลืองเป็นลูกชายของคุณตาแบน
คือคุณตาแบนอายุเยอะก็จริงค่ะแต่เป็นคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ลูกชายบอกนะว่าพ่อเนี่ยจะไปไหนมาไหนสะดวกเดินทางไปไหนมาไหนได้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยแม่ได้หุงข้าวให้พ่อทานอยู่บนบ้านคนเดียว
ส่วนตัวคุณแม่ก็ลงไปทำความสะอาดบ้านอยู่ด้านล่าง
หลังจากนั้นไม่นานแม่ขึ้นไปบนบ้าน
แล้วสภาพที่เห็นคือพ่อฟุบคาชามข้าวเลย
แล้วน้ำลายไหลยืดนิ่งไปแล้วค่ะตอนนั้นแม่ตกใจนะ
ตะโกนเรียกลูกชายค่ะก็คือคุณชายทัศน์
ลูกมาดูพ่อหน่อยเร็วเสร็จแล้วพอคุณชัยทัศน์ขึ้นมาถึงเนี่ยนะคะ
ก็เห็นพ่อเนี่ยนิ่งอยู่เลยรีบขับรถไปส่งโรงพยาบาลบ้านนา
แต่ท้ายที่สุดพ่อเสียชีวิตนะ
แล้วคุณชัยทัศน์ลูกชายบอกเลยบอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไร
เดี๋ยวให้ฟังลูกชายเขาเล่าวินาทีที่เห็นพ่อหน่อยค่ะ หลานก็ไปเรียกผมมาฟันไม้อยู่หลานไปเรียกผมว่ามาผมก็เห็นแกนั่งแล้วอะแล้วก็นึกว่าแกเป็นลมอะเราก็ไม่ได้เอะใจว่าอะไรจะติดแกก็เอายาดมแล้วผมก็อุ้มลงมา
เห็นไหมคือลูกทีแรกก็นึกว่าพ่อเป็นลมไง
คือจะเอายาดงยาดมอะไรให้ดมแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าในคอเนี่ย
ฟันปลอมมันหลุดไปติดอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะว่าตอนนั้นเนี่ย
คุณตาแบนคือกำลังทานข้าวแล้วสำลักทำให้เกิดเศษอาหารติดอยู่ที่จมูก
แล้วฟันปลอมด้านบนมันหลุดไปติดหลอดลมก็เลยทำให้ขาดอากาศหายใจ
หมดสติแล้วก็เสียชีวิตซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะให้ญาติพี่น้องมาสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำศพของคุณตาแบนไปส่งที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อให้แพทย์เนี่ยผ่าชนสูตรหาสาเหตุการตายต่อไปด้วยนะคะ ครับ